ส่วนที่อุดรธานีครับมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันนะฮะ
คือนางสาวดาวเนี่ยกำลังขี่จักรยานยนต์ไปส่งลูกสาวไปสอบที่มหาวิทยาลัย ค่ะ
ทีนี้ลูกสาวที่ต้องสูญเสียแม่เนี่ยจากการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ที่เฉียวชนกัน
ปรากฏว่าตอนที่เธออยู่ในท้องแม่ตอนห้าเดือน พ่อก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์
คราวนี้โตแล้วเรียนปีหนึ่งมหาวิทยาลัยซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของแม่
แม่จะไปส่งสอบ จักรยานยนต์เฉียวชนกัน ค่ะ
แม่ล้มลงเนี่ยรถล้มเนี่ยเสียชีวิต โอ้โหนะฮะ อืม
ปรากฏว่าพอเกิดเหตุนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในซอยจินตคามถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แม่ของ ลูกสาวที่อยู่ชั้นปีหนึ่งเนี่ย กระโหลกแตกนะคอหัก
จมกองเลือดเสียชีวิตลูกสาวบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ก็ช็อกแล้วก็ยืนร้องไห้ได้แต่มองศพแม่
เป็นที่สลดใจของผู้พบเห็นแบบนี้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
เช้าเมื่อวานนี้ ลูกสาวเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่ง
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีกำลังจะไปสอบนะครับ
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีเทาของผู้ตาย ที่ขี่มาเนี่ย
ลูกสาวซ้อนท้ายจะออกจากซอยจินตคามนะฮะตามภาพกราฟิกแบบนี้นะครับ
นางสาวดาวจะไปส่งลูกสาวสอบที่มหาวิทยาลัยรัชพัฒน์อุดรธานี
แล้วกำลังชะลอและจอดเพื่อจะเลี้ยวขวาเข้าซอย
รถของผู้ตายเบรกไม่ทัน ก็ไปชนจนเสียหลักล้มลง
ที่ขี่สวนมาอีกเลนหนึ่ง ทำให้ผู้ตายกับลูกสาวล้มถลายไปกับรถ
แต่ว่าโชคร้าย ผู้ตายที่เป็นคนขี่เนี่ยถึงขั้นกระโหลกแตกแล้วก็คอหัก โอ้โหค่ะ
เสียชีวิตคาที่ส่วนลูกสาวบาดเจ็บเล็กน้อย
นางสาวอมลวันมีศรีสวัสดิ์หรือว่าน้องอ้อม
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าแม่เคยเล่าให้ฟังว่า
ตอนที่ตัวเองอยู่ในท้องแม่ตอนที่อายุคันห้าเดือน
พ่อก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตคาที่เหมือนกัน
แม่ก็เลี้ยงลูกสาวมาตามลำพังทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่ง
ปัจจุบันลูกสาวก็เติบโตมาอยู่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัย
แม่ทำงานเป็นแม่บ้านของหอพักมีนางสุดาเป็นเจ้าของหอพัก
เขาก็ใจดีมากให้สองแม่ลูกพักอาศัยฟรีอยู่ที่หอพัก
แม่อยากให้ลูกเป็นครูจะได้สอนคนให้อ่านหนังสือออก
เพราะว่าแม่ไม่ได้เรียนหนังสืออ่านหนังสือไม่ออก
แม่ก็จะคอยขี่จักรยานยนต์ไปรับไปส่งทุกวัน
เช้าเมื่อวานนี้ก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ตอนที่พาลูกสาวจะไปสอบนะครับ
หมอบอกว่ากระโหลกศีรษะของแม่แตกแล้วก็คอหักด้วย
รู้สึกช็อกและตกใจมากไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตเพราะ
อยู่กับแม่แค่สองคนไม่เคยเห็นหน้าพ่อไม่มีญาติพี่น้อง รู้
จักก็แค่เจ้าของหอพักที่อุปการะให้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ดูแล

ขณะที่เจ้าของหอพักนะครับบอกว่าให้ความช่วยเหลือผู้ตายมา
กว่าปี เพราะว่าผู้ตายเป็นคนดีขยันทำงานทำงานรับจ้าง
ทุกอย่างเพื่อหาเงินเลี้ยงลูกส่วนน้องอ้อมลูกสาวของผู้ตาย
ก็เป็นเด็กเรียบร้อยเรียนดีไม่เกเรก็รักเหมือนกับลูก
ตัวเองมีลูกชายอยู่สองคนก็โตแล้วก็ทำงานหมดแล้วส่วนผู้
ตายมีโรคประจำตัวอยู่เมื่อห้าเดือนก่อนเคยพูดฝากฝังน้อง
อ้อมไว้กับตัวเองเหมือนกัน บอกว่าถ้าเป็นอะไรไปฝากดู ค่ะ
น้องอ้อมด้วย เหมือนกับพูดเป็นลางบอกเหตุยังไงก็ไม่รู้
คือมีโรคประจำตัวแต่ก็ไม่ไม่คิดว่าจะมาเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะทำตามที่รับปากกับผู้ตายเอาไว้นะครับ
เพราะว่าก็เห็นน้องอ้อมมาตั้งแต่เด็ก
จะให้ความรักความอบอุ่นให้ที่อยู่อาศัย
จะดูแลจนเรียนจบมหาวิทยาลัยมีงานทำ
แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองอะไรได้นะก็จะดูแลอย่างเต็มที่
ก็ถือว่ายังไม่โชคร้ายเกินไปสำหรับน้องอ้อมนะ